ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะเป็นเหตุการณ์สลดและหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
อดีตลูกเขยอะค่ะบุกไปที่บ้านของอดีตพ่อตาแม่ยาย
ซึ่งจริงแล้วก็เลิกกับลูกสาวบ้านนี้ไปตั้งสี่ปีแล้วนะคะ ตัวเองก็ไปมีแฟนใหม่แล้วนะคะ ครับ
บุกไปไปยิงพ่อตาแม่ยายแล้วกระสุนไปโดนลูกของตัวเองด้วย ลูกคนเล็กอายุห้าขวบกระสุนพลาดไปโดนอืม
แล้วตัวอดีตลูกเขยก็อุ้มลูกคนเล็กไปแล้วลูกคนเล็กก็ตายกลางทางแล้วก็ยิงตัวตายตาม ครับ
ทางครอบครัวของฝั่งอดีตลูกเขยที่ก่อเหตุเนี่ยก็อ้างว่าทางบ้านเนี้ยกีดกันไม่ยอมให้ไปดูแลลูก
เขามีลูกสาวสองคนกีดกันไม่ให้เลี้ยงลูกไม่ให้ใกล้ชิดลูกแต่ทางฝั่งบ้านเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยกีดกันเลยนะ
แต่อยู่ดีบุกมายิงเขาถึงบ้านแบบนี้ได้ยังไงอืมเนี่ยค่ะพ่อตาแม่ยายแล้วก็ลูกคนเล็กเนี่ยเสียชีวิต
ตัวคนก่อเหตุก็ฆ่าตัวตายไปด้วยเนี่ยค่ะวันนี้มีพิธีรดน้ำศพนะคะ
นางสาวมนทิพย์สุขสว่างอดีตภรรยาของคนก่อเหตุ
สุขสว่างอายุเจ็ดสิบสี่ปีนางกาญจนีสุขสว่างอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตพ่อตาอดีตแม่ยายของคนก่อเหตุ
รวมถึงน้องมายลูกสาวคนเล็กอายุแค่ห้าขวบนะคะ
ศพที่นี่ค่ะ บรรยากาศโศกเศร้ามากนะคะ
หลังจากรดน้ำศพนางมนทิพย์ก้มลงไปกราบเท้า
จูบเท้าพ่อกับแม่แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด

กราบเท้าจูบเท้าพ่อกับแม่นะคะ ครับ
เพราะรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าขอโทษ
เหมือนกับอดีตสามีของตัวเองมาก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้
ส่วนน้องเมย์ลูกสาวคนโตอายุสิบสองปี
ตอนนี้โอ้โหเด็กเขาก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

ก็ต้องคอยปลอบแม่ทั้งทั้งที่ตัวเองก็เศร้าไม่แพ้กัน
วันนี้มีญาติครูเพื่อนนักเรียนและชาวบ้านในพื้นที่
เคารพนับถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ก็มาร่วมพิธีรดน้ำศพกันเยอะเลยค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพที่วัดหนองบัวแล้วก็ได้คุยกับป้า
แต่นามสมมุตินะคะเป็นน้องสาวของอดีตพ่อตาผู้ก่อเหตุ
เนี่ยค่ะ ก็เล่าให้ฟังว่าหลังเกิดเหตุทางครอบครัวยังทำใจ
ไม่ได้เลยจริงโดยเฉพาะหลานสาวซึ่งเป็นอดีตภรรยาของคนก่อเหตุ
หลังจากที่เมื่อวานนี้พ่อของผู้ก่อเหตุให้สัมภาษณ์
ว่าทางอดีตพ่อตาแม่ยายกีดกันไม่ให้เจอลูกสาวทั้งสองคน
ถึงขั้นไปแจ้งความกับตำรวจเรื่องนี้ไม่จริงนะคะ
ที่ไปแจ้งความในครั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุนี่แหละ
แอบมารับลูกเข้าไปเพื่อต่อรอง ให้ตัวอดีตภรรยากลับไปคืนดี
กลับไปอยู่ด้วยแต่ตอนนั้นเขาไม่อยากกลับไปอยู่ด้วยแล้ว
เพราะว่าตัวคนก่อเหตุเองก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว
ประเด็นที่มากล่าวหาว่าอดีตพ่อตาแม่ยายไปดูถูก
ว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนสวนไม่มีสตางค์ยากจน
ไม่จริงนะคะ ไม่จริงเลยที่ผ่านมาอดีตพ่อตาแม่ยายไม่เคยด่าใคร
เป็นที่รักของญาติพี่น้องนี่ค่ะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอมองว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ย
มันอยู่ที่ตัวคนก่อเหตุนั่นแหละที่ตัวเองก็ไปมีคนใหม่
ไม่รู้จักพอยังตามมาราวีอดีตภรรยา
แล้วอดีตภรรยาเปลี่ยนนามสกุลก็เพราะว่าลูกสาวก็คือ
หลานของเธอเนี่ยนะคะที่คนที่ให้ข้อมูลอะ
ชื่อเนี่ยถูกทิ้งไว้ในทะเบียนบ้านเดิม
ไม่ได้ย้ายไปอยู่บ้านใหม่ที่กาญจนบุรีกับพ่อด้วย
ตอนนั้นพ่อเนี่ยตัวพ่อคือทัวร์คนก่อเหตุไปมีแฟนใหม่แล้ว
ก็เลยเนี่ยมาเปลี่ยนนามสกงนามสกุลกัน
ก็เพราะว่าอ้าวแยกกันเลิกกันสี่ปี

ตัวแม่ก็เลยให้ลูกเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุลฝั่งแม่
มันก็เหมือนกับเป็นเรื่องปกติอะ
แต่ว่าเนี่ยค่ะมาเกิดเหตุการณ์ศูนย์เสียแบบนี้นะคะ

บอกว่าครอบครัวนี้สูญเสียคนรักติดต่อกันเลย
สองเดือนที่แล้วพี่ชายอีกคนก็เสียชีวิต
ชาปนกิจศพก็ร้องไห้กอดกันกับในทีม

อดีตพ่อตายังพูดเป็นลางเลยว่ากอดกันซะนะ

มาถึงวันนี้ก็ไม่ได้กอดกันจริง
และที่น่าสงสารที่สุดก็คือน้องเมย์อายุสิบสองลูกสาวคนโตเนี่ยค่ะ
เมื่อคืนหลังสวดพระอภิษฐรรมศพเสร็จอะ
ร้องไห้จนหมดแรงจนแทบเป็นลมไปเลยนะคะ
ล้างด้วยไปกอดแกข่าวงานแกบอกว่ากอดแต่นะเดี๋ยวจะไม่ได้กอด จนถึงวันนี้ถึงได้รู้ เราก็เสียใจเหมือนกัน
แถมมาย่อเย้ยครอบครัวเราหาครอบครัวเราไม่ดี
กีดกันไม่ให้พ่อลูกเจอกันมันไม่ใช่
เขามาเขาก็ไม่เคยขัดฝางให้เจอลูกตลอด
เขาก็เคยพูดอยู่ว่าพ่อลูกเขา
เราไม่กีดกันพ่อลูกเขาเหมือนเขามาเรา
เราก็รักลูกเราเขาก็รักลูกเขา
เราไม่เคยกีดกันพ่อลูกเขาจะเจอกัน
ลูกทุกข์มาไอ้พี่ก็เอาลูกไว้
ลูกเดือดร้อนมาแล้วพี่จะไล่ลูกไปได้ไง
ในลูกของน้ำตามาร้องไห้มาหาพ่อ

อยู่เขาไม่ได้ก็อยู่กับเราลูกมาอยู่บ้าน
พ่อ เพราะเขาไม่มีคน

พ่อเลี้ยงได้หลานแค่สองคน
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับ
รุ่นพี่ที่โรงเรียนของน้องมาย
ลูกคนเล็กวัยห้าขวบที่ถูกลุกหลงเสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ

เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนบอกว่าน้องมายเป็นเด็กที่น่ารักมาก

มาชวนคุยเป็นเด็กช่างพูดร่าเริง

ไม่คิดว่าน้องจะจากไปเร็วขนาดนี้
ก่อนหน้านี้เคยเห็นพ่อของน้อง

ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้

เพิ่งห้าขวบกำลังโตเริ่มมีความฝัน
ก่อนหน้านี้เคยคุยกับน้องมาย

หนูโตขึ้นนะหนูอยากจะเป็นคุณครู

ด้วยอายุยังน้อยมากแบบนี้นะคะ

น้องหลับให้สบายไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
มาเล่นด้วยบางทีก็มากอดอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็แบบบางทีไปกินข้าวก็เจอน้องน้องก็แบบเดินไปหาน้องวันนี้มีอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
จะแกล้งน้องทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมารู้ข่าวก็แบบใจหายคือแบบ คือแบบไม่น่าค่ะมันมันไวไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นพ่อเขาเอาขนมมาให้น้องกิน

ใช่ก็จะแบบเล่นปกติ

เต้นคือแบบจะเข้ามากอดอะไรอย่างนี้

ก็คือน้องบอกน้องอยากเป็นคุณครู
ด้านครูประจำชั้นและครูที่โรงเรียนของน้องมาย
ก็พาเด็กนักเรียนไปร่วมพิธีนะคะ
ก็ไปช่วยดูแลแขกในงานด้วย
ทีมข่าวได้คุยกับครูประจำชั้น

มาหาลูกสาวที่โรงเรียนบ่อย

มาฝากดูว่าถ้าพ่อมาหาลูก

ทางโรงเรียนบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
คือโรงเรียนทำแบบนั้นก็ไม่ได้อยู่แล้ว

ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นอย่างที่ทางฝั่ง

คือฝั่งของ

พ่อของคนก่อเหตุเนี่ย

หาว่าจนกว่าหาว่าเป็นแค่คนสวน

นะฮะ วันนี้
ทางครอบครัวของผู้สูญเสีย

วัดที่ตั้งศพของนายธนพัฒน์คนก่อเหตุ

บอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง

ไม่อยากเป็นการซ้ำเติมทั้งสองครอบครัว

แต่ยืนยันว่าปกติลูกชาย

แต่ช่วงหลังมีปัญหาเรื่องครอบครัว
ลูกชายก็จะมีสีหน้าคล้ายคนเก็บกฎ

เครียดจนแบบปากเริ่มเบี้ยว
อันนี้พ่อบอกนะว่านายธนพัฒน์
คนก่อเหตุเนี่ยเครียดจนปากเริ่มเบี้ยว

เพราะทั้งสองฝ่ายต่างก็สูญเสีย
ตัวของนายสมนึกบอกว่าเขาก็เสียใจ
เพราะเขาเองเนี่ยอาจจะมองว่าเขาเสียแค่นายธนพัฒน์ลูกชาย
แต่ความจริงไม่ใช่เขาก็สูญเสียหลานของเขาด้วยนะฮะ
สาวคนเล็กเขาเนี่ยจึงอยากขออโหสิกรรม
เพราะเรื่องนี้มันเกิดไปแล้ว
นำก็ล้านเหมือนกันเออมันเรื่องอย่างนี้ก็ ไม่รู้จะทำไงได้มันจะทำงั้นก็ไม่บอกเลยไหม เออว่ามันจะบอกจะไปฆ่าคนนู้นคนนี้แล้วเป็นพ่อเป็นแม่แล้วใครจะบอกให้มันไป ก็เสียใจมันก็เป็นล้านเหมือนกัน ไอ้ทางนู้นมันก็ก่อนนี้ก็เป็นดองเหมือนกัน
ทีนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็เออ
ไม่ถือโทษโกรธอะไรกันแล้ว

ฝั่งนี้เขาก็ขอโหสิกรรมนะฮะ

มีพระอาจารย์ที่นับถืออยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะ
มาพบแล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายธนพัฒน์ลูกชายไปหา

เพื่อขอให้พระช่วยถอนอาคมให้
ลักษณะเหมือนกับตั้งใจว่า
จะต้องไปก่อเหตุแล้วต้องการตายตามกันไป
ก็เลยขอให้ถอนอาคมของตัวเอง
ซึ่งตอนนั้นพระอาจารย์ก็ได้ห้ามปรามไปแล้ว
แต่ว่านายธนพัฒน์ไม่ฟังนะครับ
อกจากนี้พระรูปนี้ยังบอกกับพ่อของนายธนพัฒน์คนก่อเหตุ
ว่าได้นั่งสมาธิแล้วสื่อกับวิญญาณของนายธนพัฒน์ได้
นายธนพัฒน์เนี่ยให้มาบอกกับครอบครัวว่า
ขอให้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณจากจุดเกิดเหตุ

แล้วให้ทำพิธีชาพนักกิจศพในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
แล้วให้เอาเท่ากระดูกไปไว้กับกระดูกของแม่ที่อัฐิที่เจดีที่วัด

สำหรับการชาปนกิจศพเนี่ยนะคะ
ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อสามศพก็คือน้องมายอดีตพ่อตาอดีตแม่ยายเนี่ยค่ะ
ในส่วนของน้องมายจะมีการชาปนกิจในวันจันทร์
อดีตแม่ยายคือวันอังคารอดีตพ่อตาวันพุธคือเรียงไปนะคะ
ไล่ไปแต่ละวันส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชาปนกิจในวันจันทร์เลยนะคะ
ก็สูญเสียกันทุกฝ่ายฮะเหตุการณ์นี้